ชาวบ้านที่พิศนุโลกตอนนี้โดยเฉพาะที่อำเภอบางกระทุ่มเนี่ย
คนที่อยู่แถวริมน้ำเขาบอกโอ้โหหวาดภาวะ
ไม่กล้าลงไปตักน้ำไม่กล้าลงไปอาบน้ำเลย

ค่ะจราเข้หลุดมาจากวัดโคกสลุด
คือหลวงพ่อเนี่ยเลี้ยงไว้ชื่อเจ้าทองดำ
เจ้าทองดำเขาก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะประมาณสองเมตรครึ่ง
เจ้าหน้าที่ค่ะหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะ
ก็กลัวชาวบ้านจะเดือดร้อนจะกลัวไม่เป็นอันทำอะไร
ก็ต้องไปช่วยเหลือด้วยการปูพรมค้นหาเจ้าทองดำค่ะ
เจ้าทองดำคือจราเข้ที่ถูกเลี้ยงไว้ในวัดโคกสลุด
ในตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มอายุเขาเก้าปีค่ะ
หลุดออกมาคืนวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ
เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาเนี่ยค้นหาทั้งทางบกและก็ทางน้ำ
เจ้าอาวาสของวัดนะคะบอกว่าคือตรวจสอบกล้องวงจรปิดตอนแรก
เจ้าทองดำหายไปไหนก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ไปเจอนะคะภาพกล้องวงจรปิดในช่วงที่เจ้าทองดำหลุดออกมา
เห็นตาตาแว๊บตาเขาจะสะท้อนแสง
ช่วงนี้มีพระเดินผ่านเหมือนกันนะแต่พระไม่เห็นไงมันมืดไง
แบบนี้และหลังจากนั้นก็จะเดินออกมาจากความมืด
ท่าทางยึกยึกยักยักอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายเดินลงน้ำหายไปทางหลังวัด
หลวงพ่อกลัวค่ะกลัวจะไปทำอันตรายชาวบ้าน
อยู่พื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน

ปีที่แล้วชาวบ้านเลี้ยงจอราเข้อยู่ใกล้วัดนี่แหละ
ชื่อเจ้าทองดำทองดำเป็นตัวผู้ทองดีเป็นตัวเมีย
อายุประมาณสามปีเลี้ยงไม่ไหวเอามาถวายวัดค่ะ
หลังจากนั้นทองดีตัว เมียเนี่ยตายไปเหลือทองดำตัวผู้ตัวเดียว อ่าเนี่ยครับเข้าไป เลย
ตอนนั้นทองดำเลี้ยงง่ายหมายถึงสามปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วนะเลี้ยงง่ายเชื่องไม่ดุ
เกาคางได้เลยลูบหัวได้เลยหลวงพ่อบอกแบบนี้
แต่หลังเวลาเด็กมาวัดค่ะ
ชอบเอาก้อนหินไปคว่างใส่มันเอาเศษไม้คว่างไปใส่มัน
แม้มันจะอยู่ในกรงก็ยังไปรังแก่มันเนี่ยนะคะ
เมื่อก่อนนี้เวลาชาวบ้านมาทำบุญค่ะ
ก็จะมาดูเจ้าทองดำเนี่ยนะคะ
หลวงพ่อก็เลยคิดว่าปรับปรุงกรงใหม่
ติดตั้งกระจกไว้ด้านข้างแล้วก็ก่ออิดบล็อกซ้ำไปอีก
เพื่อให้สามารถมองเห็นได้แต่เข้าไปได้ยาก
แต่วันเกิดเหตุน่าจะมีอะไรพังสักอย่าง
หลวงพ่อบอกแบบนี้มันน่าจะพังแหละมันถึงจะออกไปได้แบบนี้เนี่ยนะคะ

กระจกดูได้นะแต่ตรงนี้มันน่าจะพัง
แล้วทองดำเนี่ยปีนลอดรูนี้ไป
ทองดำหนีเออหนีลอดรูนี้ออกไปนะคะ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าทองดำน่าจะอยู่ในช่วงติดสัตว์

ชาวบ้านบางกระทุ่มนะคะริมแม่น้ำนะคะ

ประกอบกับกินอาหารครั้งสุดท้าย สิบแปด กุมภาพันธ์

อาจจะหิวแล้วอาจจะดุร้ายเพิ่มเติมอีกนะคะ
แต่คาดว่าไม่น่าจะไปไกลค่ะประมาณสามร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่บอกว่าสองวันน่าจะเจอตัวทองดำค่ะ